ส่วนการมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวของจ่าแซมยังคงมีขึ้นต่อเนื่อง
บางคนก็เดินทางไปที่ธนาคารกสิกรไทยบริจาคโดยตรงนะคะ
นอกจากนี้ก็มีการรวมกลุ่มกันรวมเงินกัน
แล้วก็ไปมอบให้กับพื้นที่เพื่อเอาไปมอบต่อให้กับครอบครัวจ่าแซมต่อไป

มอบเงินผ่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเวียงพางคำจังหวัดเชียงราย
เอาไปมอบต่อให้กับครอบครัวของจ่าแซมนะคะ
นายดำรงพนาพิทักทองอายุ สี่สิบสาม ปี ประธานกลุ่มทำดีทำเลย
พร้อมคณะมอบเงินจำนวน สามหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสาม บาทจากงานที่ได้รวบรวบรวมกับเพื่อนๆ นักดนตรี หก วง
รวมทั้งหมด เจ็ดสิบ คน ที่ออกไปเล่นดนตรีเปิดหมวกรับบริจาคเงินจากชาวอำเภอแม่สาย
เพื่อที่เตรียมเอาไปมอบให้กับครอบครัวนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวง
ซึ่งพี่น้องชาวอำเภอแม่สายนะครับได้ ได้ บริจาคสมทบทุนในการเล่นดนตรีเปิดหมวกเมื่อคืนนี้นะครับ
ด้านนายชัดชัยชัยสิรินายกเทศมนตรีเทศบาลเวียงพังคำเปิดเผยนะคะ
บอกว่าต้องขอบคุณกลุ่มทำดีทำเลย
ได้เสียสละเวลาร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้น

หลังจากนี้ก็จะได้ให้เจ้าหน้าที่นำเงินจำนวนดังกล่าว
โอนเข้าบัญชีให้กับครอบครัวของจ่าแซมต่อไปนะคะ
ช่วงนี้คุณผู้ชมที่ต้องการช่วยเหลือครอบครัวของจ่าแซมนะคะ

อาจจะมีการแอบอ้างบัญชีที่จะช่วยเหลือ
แต่ว่าตอนนี้นะคะบัญชีที่เป็นทางการจริงมีสองบัญชีเท่านั้น
ก็คือบัญชีของธนาคารกสิกรไทยสาขาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ชื่อจะยาวนิดนึงแต่ว่าให้จำชื่อแบบนี้ให้ดีนะคะ
มีชื่อจ่าเอกสมานกุนันวีรบุรุษถ้ำหลวงโดยนางวลีพรกุนันพันรยา
อีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาโรบินสัน

มีคำว่าเวียรบุรุษถ้ำหลวงมีชื่อจ่าเอกสมานกุนันแล้วก็มีชื่อพันรยา
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่จะโอนเงินไปสมทบช่วยเหลือครอบครัวจ๋าแซม
ต้องระวังกลุ่มมิจฉาชีพด้วยนะคะต้องตรวจสอบกันให้ดีนะคะ